แต่รายการนี้จะแข่งขันในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ได้มีการจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทั้งในประเภททีมชายแล้วก็ประเภททีมหญิง
ซึ่งทีมชาติไทยของประเภททีมหญิง
ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ศึกหนักก็คือจะพบกับทางเกาหลีใต้นะครับ
แม้ว่าในปีนี้แชมป์สิบสามสมัยอย่างจีน
แล้วก็ญี่ปุ่นเองจะไม่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ

ชิงแชมป์เอเชียทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงแบบออนไลน์นะครับ
โดยทีมหญิงแข่งขันที่เมืองคาร์กเมืองปัมกาปะ ปังกาปังก้านะครับแล้วก็เมืองซูบิกที่ประเทศฟิลิปปินส์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึงวันที่ สี่ กันยายนนี้นะครับ
ปีนี้อย่างที่ได้บอกไปไม่มีแชมป์เก่าอย่างญี่ปุ่นแล้วก็ทีมชาติจีนอดีตแชมป์สิบสามสมัยที่จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
รายการนี้จะคัดเอาทีมแชมป์แล้วก็รองแชมป์ครับ
ไปแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
ขณะที่ทีมชายครับแข่งขันกันที่เมืองชิบะประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า กันยายนนี้นะครับ
อิรานปากีสถานแล้วก็ฮ่องกงนะครับ
รายการนี้ก็เอาแชมป์แล้วก็รองแชมป์ครับ
แข่งขันวอเล็กบอลชายชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศรัสเซียเช่นเดียวกันนะครับ